วันนี้ทางสมชก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
หน่วยงานด้านความมั่นคง ประชาคมข่าวกรอง
หน่วยงานด้านสาธารณสุขแน่นอน
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจสังคม

วันนี้ที่เราไม่ได้ไม่ได้คุยกันเฉพาะเรื่องความมั่นคงอย่างเดียว
เราก็พยายามจะชั่งน้ำหนักในทุกๆมิติ
แน่นอนแล้วว่าความมั่นคงเป็นแกนหลัก
แต่เราเห็นความสำคัญของด้านสาธารณสุขเป็นหลักเช่นเดียวกัน

นั่นคือแนวคิดที่เราทำมาตั้งแต่ต้น
ครับว่าเราให้ความสำคัญกับด้านสาธารณสุขเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด

จึงมีความจำเป็นที่เราจัดการประชุมในวันนี้
ทุกๆคน ก็ได้เห็นพ้องต้องกันทุกๆหน่วยนะครับ

รวมทั้งภาคเอกชนผู้แทนภาคเอกชน

สุขด้านชีวิตความเป็นอยู่และแน่นอนด้านเศรษฐกิจเอามาชั่งน้ำหนักกัน
เห็นพ้องต้องกันว่าสมควรที่จะต้องต่อพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน
เพื่อให้ครอบคลุม ห่วงระยะเวลาเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นข้อสรุปที่เราได้ในวันนี้
เราจะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของสบคในวันพรุ่งนี้
ซึ่งท่านนายกจะเชิญประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ถ้าถ้าสบคเห็นด้วย
ต้องต่อพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน
เจตนารมณ์มันเป็นแนวความคิดตั้งแต่แรกที่เราต้องการเอาเครื่องมือ เอาเครื่องมือทั้งหลายแหล่
หรือกฎหมายหลายๆฉบับมารวมไว้อยู่ที่เดียวกัน
นั่นก็คือพอเราประกาศพรกฉุกเฉินก็มีการจัดตั้งสปคขึ้น
กฎหมาย สี่สิบ ฉบับได้มาอยู่ภายใต้ท่านนายก
ท่านสามารถใช้กฎหมายเหล่านั้นผ่านกลไกของศบคและหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่างๆ
การสั่งการมันก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือมีเอกภาพ
ถ้าเราใช้กฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งเป็นการเฉพาะก็ประสิทธิภาพคงไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนี้ครับ
จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมากฎหมายสองตัวที่เราใช้ควบคู่กันเสมอ
ก็คือพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี ห้าแปด กับพรกฉุกเฉินปี สี่แปด
สองฉบับนี้จะใช้ควบคู่กันไป
แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าพอเราใช้สองฉบับนี้ควบคู่กันไป
ทำให้มาตรฐานที่แต่ละจังหวัด มาตรการต่างๆที่แต่ละจังหวัดออก
ทั้งถึงกรุงเทพมหานครเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ที่เราทำมาเมื่อ สิบสี่ วัน หรือเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะ
สิ่งที่เราควบคุมกำกับอย่างอย่างเข้มข้นเมื่อ สิบสี่ วันที่แล้ว

เช่นเดียวกันถ้าเราจะตัดสินใจที่จะทำอะไรในวันนี้
ก็เพื่อหวังผลที่จะผลดีในวัน สิบสี่ วันข้างหน้า หรือ หนึ่ง เดือนข้างหน้า
เพราะฉะนั้นมันมันมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่มันอยู่ใน
ไม่ใช่อยู่ดีว่าเราต้องการจะกำหนดเรื่องนั้นเรื่องนี้
เพราะเรารู้ดีว่ากำหนดวันนี้มันมีผลไปอีก สิบสี่ วันหรือ หนึ่ง เดือนข้างหน้าครับ